ส่วนเรื่องนี้ก็คาดว่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงเหมือนกันนะคะ
ทางตำรวจสพสัตหีบจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงถูกยิงเสียชีวิต
แล้วลักษณะการถูกยิงเนี่ยนะโอ้โหคนร้ายโหดเยี่ยมอะ
ยิงกรอกปากเลยนะยิงใส่ปาก
แล้วผู้หญิงเสียชีวิตในสภาพเปลือยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือเคยคบหากัน

ผู้ก่อเหตุเองตัวฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่แล้ว
ก็เลยน่าจะเป็นความหึงหวงกันแล้วก็มายิงเขาแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจชนบุรีเตรียมออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะคะ
พบศพผู้หญิงคนนี้ที่โรงแรมในซอยสุขุมวิทสิบเก้าหมู่สี่ค่ะ

ทางตำรวจก็ประสานแพทย์ประสานกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ

พบศพนางสาวสุรีห่วงศิลาอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดระยอง
สภาพศพก็คือนอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องพัก
แล้วก็ในปากถูกอาวุธปืนยิงกรอกปากกระสุน
ฝังอยู่ในกระพุงแก้มด้านขวา
ข้างตัวมีหมอนวางอยู่มีร่องรอยเขม่าของกระสุนปืน

มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ด้วย
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็โอ้โห ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
ก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบ
ทำให้เห็นภาพว่าช่วงเวลาประมาณตีสาม
หมายเลขทะเบียนยหญิงนอนเนนสี่เจ็ดสี่เจ็ดกรุงเทพ
ขับเข้าไปที่โรงแรมแห่งนี้ไปกับผู้ตายด้วยนะคะ
คนขับเป็นผู้ชายค่ะตอนนี้รู้ชื่อแล้วค่ะ
นายดูสิตเพียคำเมืองคนนี้ค่ะหรือในเฟิร์สอายุสี่สิบปี
เขาเป็นดีเจตามสถานบันเทิงต่างในจังหวัดชนบุรี
คอยเปิดเพลงในเทคในผับอะไรพวกนี้
ใช่คือกล้องวงจรปิดเห็นเลย
แล้วก็เห็นว่าทั้งคู่เข้าไปในห้องพัก

ตัวนายดูสิตหรือในเฟิร์สคนนี้คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็รีบขับรถเก๋งคันนี้ออกไป
พอช่วงเช้าพนักงานโรงแรมไปเรียก
ว่าหมดเวลาเข้าพักแล้วนะจะต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะ

ก็เลยตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปดูในห้องพัก
โอ้โหปรากฏว่าพบนางสาวสุรีเนี่ยค่ะ
นอนเสียชีวิตสภาพเปลือยกาย อยู่บนเตียง
เจ้าหน้าที่ขอสารจังหวัดพัทยาออกหมายจับ
นายดูสิตนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนสาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องชู้สาวค่ะ
ตัวคนก่อเหตุมีครอบครัวแล้ว ครับ
แล้วก็แอบคบหากับผู้ตายก็คือนางสาวสุรี

ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความหึงหวงกันก็เลยมาก่อเหตุนี้
ตำรวจบอกว่าก็จะเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ